ที่ชนบุรีเรื่องเด็กอีกแล้วคุณผู้ชมคะแต่เป็นเหตุสลดค่ะ
จมน้ำเสียชีวิตค่ะจมสระน้ำภูวิลล่าในบ้านของเขาเองค่ะ
เนี่ยค่ะบ้านนี้ก็จะมีสระน้ำอยู่หน้าบ้านนะคะ
อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ดัดแปลงเป็นลักษณะพูลวิลล่า ที่นี่เนี่ย
พบร่างของเด็กชายสุรศักดิ์หรือว่าน้องต้นกล้าอายุเจ็ดขวบค่ะ
สระน้ำลึกเมตรยี่สิบน้ำในสระสูงหนึ่งเมตรอะค่ะ
จมน้ำเสียชีวิตคนดูแลบ้านเนี่ยพบศพเป็นคนแรก
เล่าให้ฟังบอกเมื่อวานตอนเย็นเข้ามาทำความสะอาดบ้านเนี่ย
มองไปทางสระน้ำเห็นรองเท้าเนี่ยจอดลอยลอยอยู่
ก็ชะโงกหน้าไปดูที่สระปรากฏน้องจมอยู่กลางสระ
ก็เลยรีบกระโดดลงไปเอาน้องขึ้นมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
วันนี้พ่อกับแม่ของน้องเนี่ยไปที่
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานไปขอรับร่าง
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
คุณขวัญชัยซึ่งเป็นพ่อของเด็กบอกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นเข้าไปหาหมอ
ก่อนออกจากบ้านก็เห็นลูกเล่นโทรศัพท์อยู่กับยายในบ้าน
ก็ตอนออกมาเนี่ยปิดประตูแต่ไม่ได้ล็อก

ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงที่บ้านโทรมาบอก
บอกลูกจมน้ำเสียชีวิตก็รีบกลับมาเลยค่ะ
เขาคาดว่าลูกน่าจะแอบเข้าไปเล่นในบ้านหลังนี้

แล้วก็เลยทำให้น้องเนี่ยพลัดตกลงไปในสระน้ำ
ก็ผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตค่ะ

น้องเขาอยู่กับยายนั่งกินข้าว

แล้วผมก็ปิดบ้านไว้ปิดหน้าบ้านไว้แต่ไม่ได้ล็อก
ทียายเขาจะล็อก อันนี้แล้วผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วผมก็ขี่รถออกไปเลย
บอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็ก

คนดูแลมาบอกว่าหลานจมน้ำ

ห้าโมงเขาวิ่งออกไป
ก็วิ่งไปแล้วคอก็จะวิ่งไม่เจอวิ่งต้องนานไม่เจอ
พอดีแม่บ้านเขาเรียก ออกไปเขาก็จมน้ำตายแล้ว

ง น้องเป็นคนนิสัยยังไงแม่ สนจ้ะ
วิ่งจับไม่ทันต้องเปิดประตูพวดออกไปเลยเมื่อวาน

เปิดประตูทวดออกออกมา ตามไม่ทัน แม่วิ่งตามไม่ทัน
ครอบครัวก็นำร่าง ของน้องต้นกล้ามาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาคันธมาศอำเภอสัตหีบนะคะครับ
คุณสุดารัฐแม่ของน้องต้นกล้าบอกว่ามีลูกชายคนเดียว
นะคะแล้วลูกมีพัฒนาการช้าก็เลยตัดสินใจให้อยู่บ้าน

แล้วปกติคุณยายก็จะเป็นคนดูแลอยู่บ้านเขาจะต้องล็อกประตูไม่ให้ลูกออกไปข้างนอก นะคะ อ่า
แต่เมื่อวานยายเผลอลูกก็วิ่งออกไปแล้วก็น้องก็ไม่เคยเล่นน้ำ
ก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้นก็รู้สึกเสียใจมาก
บอกลูกเองว่าวันนี้แม่จะหยุดมาจะมาตัดผมให้
แต่ลูกก็เสียชีวิตซะแล้วค่ะ
เขาก็ดูอยู่แล้วน้องเผลอออกไปข้างนอกวิ่งไปข้างนอก
เขาก็น่ารักล่าเริงหัวเราะอะไรอย่างนี้เขาก็นอนเล่นโทรศัพท์โซเชียลของเขาแหละค่ะ
ก็สนอยู่ไปไปบ้านคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เบื่ออยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ไง
น้องเป็นอย่างนี้หนูก็ไม่อยากให้น้องออกไปไหนพอออกไปแล้วมันเป็นแบบนี้
หนูก็บอกให้แม่ล็อกกุญแจบ้าน
หนูก็เห็นศพน้องหนูก็บอกว่าพรุ่งนี้แม่จะหยุดอยู่แล้ว
แม่จะกลับมาตัดผมให้ตัดเล็บให้จะซื้อข้าวมันไก่ให้กิน
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจ ด้วยนะคะ คุณผู้ชมฮะ อ่า